รวมถึงเรื่องของมติคอรมอที่สร้างความเซอร์ไพรส์
ให้กับอาชีพราชการพอสมควรนะครับ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพ

คุณบุ๊คครับคุณขวัญครับคุณน้ำแข็งครับ

โผล่มาเงียบๆไม่ระแคะระคายมาก่อนเลย
เรื่องที่ว่าจะให้มีการจ่ายเงินเดือนค่าราชการเป็นสองงวด
ปรับเปลี่ยนการจ่ายเงินเดือนข้าราชการจากเดือนละหนึ่งรอบเป็นสองรอบ
หนังสือพิมพ์วันนี้ก็พาดหัว
ปรับจ่ายเงินเดือนข้าราชการเคาะคอรมอแบ่งเป็นสองรอบต่อเดือน
ย้ำว่าเงินเดือนเท่าเดิมนะครับ

เช่นจ่ายตอนต้นเดือนซะรอบหนึ่ง
แล้วไปถึงกลางเดือน จ่ายซะอีกรอบหนึ่ง
ผมนึกถึงตอนที่ผมมาทำหนังสือพิมพ์ใหม่

ตอนนั้นเนี่ยยิ่งกว่านี้อีก
เงินเดือนเนี่ยออกเจ็ดวันครั้ง
เพราะบอกกเขาบอกว่าเฮ้ย ออกหนเดียว

ฉะนั้น อาทิตย์ละครั้งรับเงิน เป็นเงินเดือน
มันก็แก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง
แต่ว่า พอมาถึงวันนี้ถ้ามาใช้กับข้าราชการ ถามว่ามันดีหรือไม่ดี
ครูที่ออกมาค้านก็เยอะ ปัญหามันอยู่ตรงไหนครับทำไมเขาถึงไม่เอาด้วย
เพราะมันมีปัญหาเรื่อง ข้าราชการเกือบทุกหมู่เหล่า อยู่ในวังวนของการเป็นหนี้ทั้งนั้น
เมื่อเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ วิธีการใช้หนี้ก็คือเจ้าหนี้เนี่ย
เขา หักเงินเป็นของตายเลยครับเขาตกลงกันไว้กับต้นสังกัด
ว่านายคนนั้นนายคนนี้เป็นหนี้อยู่เท่านั้นเท่านี้เป็นหนี้สหกรณ์เท่านั้นเป็นหนี้นี้เท่านี้
พอเงินเดือนออกมาเขาหักไว้เบ็ดเสร็จเลยครับ
ที่เหลือ ถึงจะส่งให้ข้าราชการ
ข้าราชการก็จะมีรายชื่อเลยว่าหักค่าโน้นหักค่านั้นหักค่านี้
แล้วพอถูกหัก โน่นนี่นั่นสารพัดสารพัน
เงินเดือนที่เหลือเนี่ยมันน้อยลง ถูกหักไปเยอะ
ปัญหาก็คือว่า เขาหักเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะหักกันตอนต้นเดือน
ตอนเงินเดือนออกใหม่ๆหนี้สหกรณ์ก็หักตอนนี้หนี้ที่หักค่าโน่นค่านี่
ผ่อนอะไรไว้ยังไงผ่อนรถผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนมือถือ
ส่วนใหญ่ที่ไปตกลงกันไว้เนี่ย ผ่อนต้นดวนหมด
น้อยที่จะไปบอกว่าผ่อนเอาทุกกลางเดือนเอาทุกปลายเดือนไม่มีหรอก

ทีนี้พอเงินออกมา
แล้วไปผ่อนผ่อนโน่นโน่นนี่นั่นสารพัดสารพัน แล้วเหลืออยู่ไม่มาก
แต่ว่าเงินเดือนออกมาแค่ครึ่งหนึ่งก่อน
คำถามคือจะเอาอะไรไปกินล่ะครับ
จะเอาอะไรไปกิน เพราะคาดหวังว่า
ไอ้ที่เหลือเนี่ยก็จะได้ใช้จ่ายไปถึงปลายเดือน

แต่ว่าถ้าได้มาก้อนแรก

เหลืออยู่จิ๊บจ้อยนิดหน่อย
ไม่มีอะไรค่าใช้จ่ายนี่มันจะเดือดร้อนตรงนี้
แล้วที่สำคัญคือถ้าเป็นอย่างนี้
ลูกหนี้ก็ต้องไปตกลงกับเจ้าหนี้ทั้งหลาย
เจ้าหนี้บัตรเครดิตเจ้าหนี้ผ่อนรถเจ้าหนี้ผ่อนมอเตอร์ไซค์

บอกอย่าเพิ่งหักตอนต้นเดือนให้หมดนะครับ
เพราะว่าต้นเดือนเนี่ยมันเงินออกมาครึ่งเดียว
แบ่งไปหักตอนกลางเดือนหลังได้ไหมครับ

มันจะมีเงินเดือนแบ่งออกเป็นสองก้อน
อันนี้ก็เป็นภาระของ ข้าราชการ
ที่จะต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้

ก็เป็นความปรารถนาดีของคนคิด
แต่ว่าคิดแล้ว
มันต้องคิดให้รอบครอบ
คนที่ไม่เคยเป็นหนี้เนี่ยเวลามานั่งคิด
แทนคนที่เป็นหนี้เนี่ยมันคิดกันไม่ออกหรอก
ไม่รู้ว่าคนที่เจอ ภาระหนี้สิน
ที่ต้องถูกหักโน่นหักหนี้เนี่ย

คือคิดแบบคนไม่มีหนี้
แต่คิดให้คนที่มีหนี้ต้องปฏิบัติ
ตัวแทนข้าราชการบางคนก็ถึงบอกนี่
เป็นการแก้ปัญหาของข้าราชการบางคน
ที่จะกระทบต่อค่าราชการทุกคน
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมในระบบ
บางคนบอกว่ามันจะสร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย

เป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงจุด

ท่านเข้าใจก็คืออธิบดีกรมบัญชีกลาง
กรมบัญชีกลางเนี่ยเป็นกรมที่เป็นกรมที่
จ่ายเงินเดือนให้ค่าราชการทั้งหมด
คนที่ออกมาพูดคือคุณกุลยาตันติเตมิตร

นี่อายุยังยังไม่มากแต่เป็นอธิบดีกรมใหญ่
ท่านบอกว่า กรมพร้อมจะรับนโยบายไปปฏิบัติ

กรมเนี่ยพร้อมจะไปหารือ
กับสถาบันการเงินต่างๆที่จะเป็นของหนี้เงินกู้ข้าราชการ
เพื่อหาแนวทางการแบ่งจ่ายหนี้ให้สอดคล้อง
กับการจ่ายเงินเดือนสองรอบ

อธิบดีท่านหาทางออกให้อย่างนี้
คือท่านจะออกแบบสอบถามข้าราชการ

ไหนใครต้องการให้ราชการจ่ายเงินเดือน

ไหนใครที่อยากให้จ่ายแบบใหม่

ตามมติคอรมอที่ออกมาเมื่อวาน

ใครอยากได้แบบไหนก็กรอกกรอกข้อความ

แต่ไม่ว่าจะแบบไหนหรอกครับ
มันไม่ใช่แก้ ปัญหาหนี้สิน
ให้กับข้าราชการได้หรอก
กับสภาพความเป็นจริงที่มีอยู่

เงินเดือนมันชักหน้าไม่ถึงหลัง
ข้าราชการมีปัญหาหนี้สิน
ผ่อนรอบตัวรอบเอวว่าอย่างนั้นเถอะ

เงินผ่อนทั้งนั้นน่ะ
ไปดูสิครับว่าข้าราชการคนไหนบ้าง
เพราะว่า ข้าราชการ

หากเงินกับต้นสังกัด ยิ่งข้าราชการครูเนี่ยโอ้โหหมูเลยครับ
บรรดาพวกขายของเงินผ่อนเนี่ยตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยครูเป้าหมายอันดับหนึ่ง
เพราะครูก็อยากได้โน่นได้นี่ได้นั่นสารพัดแล้วเวลาจะใช้ใช้หนี้ง่ายมาก
หักเอาจากต้นสังกัด ฉะนั้นพอเหลือจากพอโน่นนี่นั่น
มันก็เหลือน้อยมันก็เครียดเครียดกับการเป็นหนี้ เครียดกับการถูกทวงหนี้
ไม่มีสติตะตังจะสอนหนังสือหรอกครับ เครียดกับการถูกยึดรถ
เครียดกับการจะถูกยึดมอเตอร์ไซค์ ก็กลายเป็นการผลักดันให้ข้าราชการเวลานี้เนี่ย
ต้องหาเงินพิเศษ ช่องทางใครช่องทางมัน
ใครอยู่ในหน่วยงาน ที่เขามาทำธุรกรรมโน่นนี่นั่น
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าการแนบ แบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบบาทเข้าไปด้วยเนี่ย
เป็นเรื่องปกติเข้าไปแล้ว เวลาไปติดต่อกับราชการขอคัดสำเนา
ขอทำโน่นทำนี่เขียนคำร้อง ก็ต้องแนบธนบัตรเข้าไปด้วย
แต่ก่อนเขาบอกเขินๆไม่กล้าทำกันเดี๋ยวนี้เขาบอกทำกันได้ปกติ
ส่วนที่ไม่ได้นั่งหน้าโต๊ะไม่ได้พบกับพี่น้องประชาชน
ไม่ได้บริการตรงนั้น อันนั้นก็ลำบากหน่อย
ส่วนที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
มีอำนาจหน้าที่ตรวจสอบ มีอำนาจหน้าที่ในการอนุมัติโน่นนี่นั่น
อันนี้ก็กินคำใหญ่หน่อย ตัวเล็กกินคำเล็กตัวใหญ่กินคำใหญ่
มันก็วนกันอยู่อย่างนี้ แล้วจะไปห้ามยังไง
นี่คือความจริง ที่วงการข้าราชการเจอกันอยู่
ฉะนั้นการแบ่งเงินจ่ายสองรอบเนี่ยมันช่วยไม่ได้หรอกครับ
เมื่อวานที่คุณเศรษฐาพูด ท่านก็บอกว่าจะเป็นการบรรเทาทุกข์กับข้าราชการ
ถ้ามีการจ่ายสองรอบจะได้ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน
ไม่ต้องคอยให้ถึงสิ้นเดือนก็จะมีเงินแบกจ่ายออกมา
อันนี้ คุณเศรษฐา คงไม่เข้าใจลึกซึ้ง ของข้าราชการที่เป็นหนี้
แต่ว่ามาถึงเที่ยงวันนี้
ผมดูทิศทางแล้ว เรื่องนี้รัฐบาล ต้องใส่เกียร์ถอยครับ
เดินหน้าไปก็ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา
ไปคิดอย่างอื่นดีกว่าครับมีเรื่องที่จะช่วยประชาชนได้อีกเยอะ
ไอ้ที่คิดออกมาแล้วหกเจ็ดเรื่องเมื่อวานนั่นก็ดีๆอยู่แล้ว
ไปคิดอะไรใหม่ๆออกมาที่ เออออกมาแล้วคนร้องเออกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ดีกว่าให้คนมา เกิดความแคลงใจ ฉะนั้นก็ลองติดตามดู
แต่ผมคิดว่า ถอยดีกว่าครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ